คุณผู้ชมครับแล้วก็เป็นเพื่อเป็นการยกระดับเรื่องของ
ตรฐานการบินของไทยครับล่าสุดสถาบันการศึกษามีการเปิดหลักสูตรใหม่
เพื่อป้อนบุคลากรเข้าสู่วงการนี้ครับ
สถาบันการบินแห่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพครับ
เปิดหลักสูตรช่างซ่อมบำรุงอากาศยาน
ภายใต้มาตรฐานองค์การกำหนดมาตรฐานความปลอดภัย
เดือนเมษายนนี้จะมีนักเรียนรุ่นแรก สิบเจ็ด คน
หลักสูตร สอง ปีเรียน สองพันสี่ร้อย ชั่วโมงครับ
ทฤษฎีทั้งปฏิบัติเพื่อผลิตบุคลากรป้อนอุตสาหกรรมการบิน
ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่มีความต้องการช่างซ่อมบำรุงกว่า สองแสน อัตราครับ
วันนี้อุตสาหกรรมทางด้านซ่อมบำรุงอากาศยาน
เอาเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยตกประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าล้านนะครับ
แต่ว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับกลับกลายเป็นว่าต้องไปซ่อมบำรุงที่ประเทศอื่น
อย่างเช่นมาเลเซียสิงคโปร์หรืออินเดีย

ผมคิดว่าธุรกิจนี้ยังไปได้ไกลเลยนะครับ ค่ะอย่างนี้
ปัจจุบันนั้นมีเครื่องบินกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ลำทั่วโลก
คาดว่าจะเพิ่มปีละเก้าร้อยห้าสิบลำหรือสามหมื่นห้าพันหกร้อยลำ

ขณะที่การเดินทางของผู้โดยสารทั่วโลกจะเพิ่มขึ้น

หรือเพิ่มขึ้นเป็น หกพันเจ็ดร้อย ล้านคนในปี สองพัน
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลก็เชื่อนะครับว่า
การเปิดหลักสูตรซ่อมบำรุงอากาศยาน
มาตรฐานการบินของไทยให้กับนักท่องเที่ยวดีขึ้นได้ครับ